วัดทำบุญบ่อยคุณผู้ชม

ล่าสุดไม่เจอมาอย่าหัวเราะสิ

ตอนนี้คิวงานยาวเหยียดถึงสงการเลยค่ะ

ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะคะแต่ที่แน่งานแน่นมาก
คุณผู้ชมมีหนังมีละครอีกสองเรื่องเขาได้เป็นพิธีกรด้วยนะ
ไหนจะโชว์ตัวโอ้โหจองคิวยาวถึงสงการปีหน้าค่ะ
แถมวันไหนว่างปุ๊บนะคะแม่นกน้อยจองคิวขึ้นเวทีหมอลำอีก
คืองานเยอะมากจนเต๋าภูสินบอกว่าพี่ผมไม่กล้าวิ่งลอกเลย

ปะนานนโบตัสซาภควโตเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

หรือว่าถ้ามีโอกาสไปครึ่งวันเช้าถ่ายละคร
แล้วก็อีกครึ่งวันไปถ่ายรายการเราก็สามารถที่จะรับได้อยู่
แต่มากกว่านี้คือแบบหัวใจจะวาย ใจจะวาย

คิวงานแน่นจนถึงไหนแล้วคะเนี่ยโชว์เชอ
ก็ถึงเมษาปีหน้าใช่ครับ

มหรสบสมโพธิตั้งแต่กระถิ่นตุลาพฤศจิกาลอยกระทง

มกราคมภามีนาเมษาช่วงสงกราน
เวทีหมอลำครับก็ได้มีโอกาส
ไปขึ้นกับของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
ถึงแม่นกน้อยอุไรพรเราก็ถามนิดนึง
แม่นกน้อยเป็นจังใสสบายดียูบอเห็นก่อนหน้านี้คือเครียดใช่ไหมคะเรื่องหนี้สินแกบอกว่า
ตอนนี้คือแบบอาจจะมีข้าวแบบว่า
พอมีเงินมาแบบเรื่องนงเรื่องหนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไปฟังเสียงเต๋าภูสินพูดถึงแม่นกน้อยอุไรพรแน่เด้อค่ะ แม่นกเป็นไงบ้างคะตอนนี้คือแบบอาจจะมีข่าวแบบว่าเพิ่นแบบ
เป็นกังวลใจจังซี่นะ ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นแล้วครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าแม่ได้มีโอกาสมาทำงานด้านละครด้วยเนาะ
แม่เขาก็รู้สึกจอยกับการแสดงอยู่นะ
ตามตามภาษาคนอายุหกสิบห้าปีเนอะ
คุณผู้ชมแม่นกน้อยอายุหกสิบห้า
หกห้าห้าหก ฉันชอบมากเพื่อนตะลึง

ไม่ตะลึงท่าพี่แจ๊ค

ถ้ามันหกห้าขึ้นมานะคุณผู้ชม
หน้าจอก็ตอนนั้นแหละรวยกันเลยแหละ
เมมไว้เมมไว้นะห้าหกหกห้านะคุณผู้ชมนะ